เรื่องของเด็กกับน้ำนะฮะเตือนกันอีกครั้งนะครับ
คือคงไม่ได้เตือนแค่พ่อแม่ผู้ปกครองนะ

นี่ล่าสุดนะครับน้องเด็กชายวัยสิบสามปี
เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งสอบเสร็จก็ชวนเพื่อนไปกันสองคน
ไปเล่นน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยาเขามีท่าเรือเก่าอยู่แถวสมุทรปราการ
เด็กทั้งสองคนว่ายน้ำไม่เป็นนะ
แล้วก็ลื่นนะฮะถูกคลื่นเนี่ยมันซัดไป
จมหายไปคนหนึ่งสุดท้ายเสียชีวิตครับ

คือนี่คนถ่ายคลิปเอาไว้พอดีนะ อืม
เป็นท่าเรือข้ามฝากเก่านะอยู่ตรงนู้นนะฮะ
ตรงเนี้ยก็เป็นจุดที่เขารอข้ามฝากกันอ่า
คือมันเป็นท่าเรือก็อาจจะมีน้ำท่วมขังมา
ดูเหมือนไม่น่าจะมีอะไรเด็กยังยืนกันอยู่เห็นไหมแข้ง
น้ำอยู่อืมแค่ขาแค่เข่าอย่างเงี้ย อืม เนี่ยแล้วสักพักหนึ่งลื่นฮะ
พอลื่นแล้วก็ถูกคลื่นซัดออกไปอีกลอยหายไปนะฮะ แล้วจมหายไปคนหนึ่งครับทุกผู้ชมครับ
เนี่ยจังหวะตรงนี้น้องก็แม่ยังมาชุดนักเรียนอยู่เลย ค่ะ
เพิ่งสอบเสร็จกันนะครับทุกผู้ชมครับ ชาวบ้านก็ถ่ายไว้พอดีจังหวะตรงนั้นนะฮะ
เป็นท่าน้ำหน้าสพพระประแดงนะครับ ก่อนจะถูกคลื่นซัดแล้วก็ลอยหายไปคนหนึ่ง
อีกคนนึงนี่ยังขึ้นมาได้ทันนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ หลังจากที่น้อง เด็กชายวัยสิบสามปีชั้นม หนึ่งเนี่ย
จมหายไปคนนึงเนี่ยนะครับตำรวจกู้ภัยนักประดาน้ำนะครับ
ก็มาช่วยงมค้นหานะครับ น้องแพทย์นะเป็นน้องที่ไปเล่นน้ำกับเพื่อนอะ
ที่ขึ้นมาได้เนี่ยอาการก็ตกอกตกใจ
เล่าให้ฟังว่าเพื่อนที่จมน้ำหายไปชื่อโบ๊ทอายุสิบสามปีเท่ากัน
เรียนอยู่ชั้นมหนึ่ง อยู่ชั้นเดียวกันนะห้องเดียวกัน
เมื่อวานนี้สอบเสร็จวันแรกชวนกันมาเล่นน้ำตรงท่าน้ำจุดเกิดเหตุ
ทั้งคู่ว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะเล่นเล่นกันอยู่เนี่ย
มันมีคลื่นมันซัดมาก็ลื่นฮะพอลื่นก็ตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพญา
แล้วก็ถูกซัดกันไปอีกนะฮะตรงนี้เป็นท่าจอดเรือข้ามฝากเก่านะครับ
ระดับน้ำมันค่อนข้างลึกแล้วก็เชี่ยวด้วยน้องโบ๊ทเนี่ยถูกน้ำซัดเนี่ย
ลอยหายไปต่อหน้าต่อตา หลังจากทราบเหตุนะครับ
คุณแม่บุญธรรมของน้องโบ๊ทนะฮะ
รู้ข่าวว่าลูกจมน้ำหายไปก็รีบมาที่จุดเกิดเหตุ

แม่ก็ร้องไห้แทบขาดใจ
มาจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางขอให้เจอลูกชาย
น้องก็ถอดรองเท้าไปเล่นน้ำไง อืม
เจ้าหน้าที่เขาก็ใส่ถุงพลาสติกเอาไว้
แม่บอกว่าน้องโบ๊ทเป็นเด็กที่ถูกพ่อแม่ทิ้งนะครับตั้งแต่เล็กนะครับ
ก็รับมาเลี้ยงนะดูแลตั้งแต่เล็กเลย
เช้าเมื่อวานนี้เหมือนมีลางสังหรณ์แปลกนะฮะ
เพราะปกติก่อนไปโรงเรียนโบ๊ทลูกชายเนี่ยจะแค่ยกมือไหว้
กล่าวทักทายทั่วไปแล้วก็ไปเรียน
แต่เมื่อวานนี้ลูกชายกินข้าวได้สักแค่สองคำ

ลูกหันมาบอก บอกผมไปแล้วนะแม่
ไม่คิดมาก่อนเลยว่านั่นจะคือคำบอกลาครั้งสุดท้าย

เพราะปกติลูกไม่เคยไปโรงเรียนแล้วก็บอกแบบนี้
ดาวไว้ให้เขากินไข่ดาวกระเจียวปลาร้าสองคำรถมา แล้วเขาก็บอกแม่ปลอดภัยนะ อ๋อพอด

ใช่ธรรมดาเขาจะสวัสดีครับแม่เมื่อเช้าเบิร์ตไปแล้วนะแม่

ชาวบ้านบอกว่าท่าเรือเก่าแถวนี้เด็กจมน้ำบ่อยนะครับ

สมัยก่อนเขาก็อันนี้ตามความเชื่อนะ
บอกว่าแถวนี้เหมือนกับมีผีน้ำหรือว่าพลายน้ำ
อันนี้ขวามือคือเหตุการณ์เมื่อสี่วันก่อนนะ

ที่ว่าเขาขวาห่วงยางกระโดดไหว้ไปแล้วคว้าตัวเด็กได้ทัน
นี่จุดเดียวกันเลยนะฮะ
คือเมื่อวานนี้ตอนเย็น ไปยืนเล่นกันอยู่สองคนแล้วก็ถูกซัด
แล้วก็แบบลอยไปไกลอย่างนี้เลยแต่น้องโบ๊ทจมหายไปเลย
คือชาวบ้านบอกว่าไม่รู้ว่าจะเป็นอาถรรพ์อะไรหรือเปล่านะฮะ
เพราะว่ามันเหมือนกับเวลามีคนมาเล่นน้ำ
แถวนี้เนี่ยมันจะต้องจมน้ำถูกคลื่นซัดไปแล้วต้องมีคนตาย
ความเชื่อมาก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันมีผีน้ำ
ฉี่น้ำเสร็จแล้วเวลาถ้าจะเจอเขาจะเอาแหเอาไว้หลังบ้าน
ป้องกันฉี่น้ำมันก็มันก็ดีนะแล้วผมอยู่ใต้ถุนนะ
ผมอยู่บนบ้านแล้วมองไปใต้ถุนจะเจอเหมือนกันมันจะมีผีน้ำสองตา

แต่เมื่อวานเนี่ยน้องโบ๊ทกับเพื่อนเนี่ย
คือเพื่อนเนี่ยตะเกียกตะกาย

เป็นทั้งคู่ฮะแต่น้องโบ๊ทเนี่ย
ถูกซัดแล้วลอยหายไปเลย
ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้ก็หากันอยู่หกชั่วโมงนะฮะ
จากเย็นจนสี่ทุ่มครับชุดประดาน้ำก็ไปเจอน้องโบ๊ทนะฮะ
ต้องแสดงความเสียใจจริงจริงน้องเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ไปเจอเนี่ยชุดประดาน้ำบอกว่า
จมอยู่ห่างจากจุดที่เล่นน้ำ

ในลักษณะลอยน้ำคว่ำหน้าอยู่

ญาติพี่น้องครอบครัวก็ร้องไห้

มันมีงูเหลือมตัวใหญ่ตัวหนึ่งว่ายตามมาตลอด

มันเป็นสะพานท่าเรือเก่า

เป็นทางเป็นสโลปลาดลงไป
ลาดลงไปเหมือนสไลเดอร์เลยใช่ไหม
เด็กก็คงจะแบบ เดิน

เล่นน้ำเท่าขาเท่าแข้ง

ล่วงหลุดหล่นท่าเรือไปเนี่ยก็ลงน้ำเลยฮะ

ก็คงต้องเอาไปปล่อยในที่ปลอดภัยก่อนชาวบ้านแถวนี้เยอะ อ่าก็ฝากเตือนกันไว้นะครับ
โดยเฉพาะน้องนะอย่าประมาทนะฮะ